วิวาทถึงขั้นชักปืนออกมายิงในงานแสดงสินค้าค่ะบนถนนหทัยราชนะคะที่คลองสามวา
มีคนเจ็บสี่รายผู้ก่อเหตุหลบหนีไปแต่ว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุมีคนถ่ายคลิปภาพเอาไว้ได้ค่ะ
ตัวนี้เลยเปินอย่างเดียวเลยนะคะไม่ฟังอะไรเลยค่ะอ้าวแต่ตัวเองมันพวกสองหอนะคะ

ไม่ฟังอะไรเลยค่ะ อ้างแต่ตัวเองเป็นพวกสอหอนะคะ มีปืนแล้ว
นะทุกอย่างเหรอ
ผมนะ

มาเบ่งอะ อ้างแต่มีปืนอะดูดิ
คุณผู้ชมนี่คืองานแสดงสินค้านะคะ ครับ

ยิงกันในงานนะคะสี่ทุ่มเมื่อคืน

คือในคลิปจะเห็นว่ามีคนทะเลาะกัน

แล้วท้าทายให้ไปเจอกันนอกงาน
หลายคนก็พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์

แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะคะ

ชายเสื้อสีเหลืองที่ในมือถือปืนอยู่

Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ทู ได้โพสต์คลิป วินาทีที่ช่วยเหลือคนเจ็บนะคะ เพราะว่าเขาถูกยิงเข้าที่ท้อง โดนปอดทะลุหลังจนอาการสาหัสนะคะเนี่ยไปดูคลิปนี้กันค่ะ
โอ้โหนี่คือหนึ่งในคนเจ็บนะคะ

โดนยิงสามโดนทำร้ายหนึ่ง

ถูกยิงเข้าที่ต้นขาขวา
นี่นะคะนี่คือคนแรกเลยที่ถูกยิง

ปอดทะลุหลังอาการสาหัส

ที่พยายามที่จะปฐมพยาบาลช่วยกันนะคะ
คนสุดท้ายคือในแบงค์คนนี้โดนต่อย

แล้วก็ถูกเหล็กตีเข้าข้างลำตัว

ปลอกกระสุนสามปลอกขนาดสิบเอ็ดมม.

ห่างออกไปสักห้าถึงหกเมตรเจอปลอกกระสุนขนาดเดียวกัน
ตกอยู่ใกล้กับร้านค้าอีกสามปลอก

ตำรวจเก็บเป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา

เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้กำลังเสิร์ฟเครื่องดื่ม

ได้ยินกลุ่มวัยรุ่นตะโกนขึ้นมาว่า

แต่ไม่ใช่ใช้คำว่าเท้าใช้คำหยาบกว่านั้น
แล้วก็ชี้หน้าหันมาทางในบอลพี่ชายของเขาอะค่ะ
แล้วก็ต่อยกันเลยชุนละมุนเลยพี่ชายเขาโดนต่อย
หลังจากนั้นมันบานปลายก็คือผู้ชายเสื้อเหลืองพาพวกมาเป็นสิบเลยนะคะ
มามีเรื่องต่อมายิงเลยอะทีเนี้ย
มายิงพี่ชายเขากระสุนเข้าชายโครงด้านซ้าย
แล้วกระสุนก็ไปโดนในโบกับในบีคนที่มาร่วมงานจนเขาได้รับบาดเจ็บไปด้วย

เหตุการณ์มันเกิดจากกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันมาก่อน
แต่ไม่แน่ใจว่าใครทะเลาะกับใครใครเริ่มก่อนนะ

แล้วเหมือนกับว่ามันมีการไปตบหัวผู้หญิงคนนึงที่อยู่ในกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังมีเรื่องกัน
ผู้หญิงคนนั้นไปบอกกลุ่มของในบีให้มาเคลียร์
ก็เลยมีการยื้อยุดผลักอกกัน
ชายเสื้อเหลืองที่อยู่ในคลิปคาดว่าอยู่ฝั่งเดียวกับกาด
ชักปืนไปขู่วัยรุ่นที่เกี่ยวข้องมันก็เลยยิ่งชุนละมุนแล้วมีเหตุยิงกัน
ชายเสื้อสีเหลืองที่ถือปืนข่มขู่อะค่ะครับ

พูดย้ำอยู่แบบนี้หลายรอบ

ยืนยันว่าแฟนเธอไม่รู้จักกับชายเสื้อเหลืองที่มีปืนนะ
ก็เลยอยากจะถามเลยว่าโอ้โหมายิงกันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
เขาอะไปตีผู้หญิงก่อนก็คือผู้หญิงอะน่าจะมีเรื่องเขาก็เลยเข้าไปตี ใช่แล้วทีนี้ เขาก็เลยผู้หญิงอะก็เลยบอกว่าไปเรียกพวกอะไรประมาณเนี้ย เหมือนคล้ายๆไปห้าม อืมอ้าวแล้วแล้วแฟนเราไปเกี่ยวอะไรด้วยอะ แฟนหนูไม่เกี่ยว อืม ก็คือแบบแฟนหนูเดินออกมาอย่างนี้เขาน่าจะเดินตามหนูนี่แหละ แล้ว
ไอ้เสื้อเหลืองก็เลยยิงเลยหรือเปล่า คือบอกเลยว่ามันถามว่าอยากถามไหม

ส่วนในแบงค์ค่ะคนนี้ก็เป็นหนึ่งในคนเจ็บนะคะ
ก็บอกว่าช่วงที่มันชุนละมุนกันนะคะ
น้องผู้หญิงที่รู้จักเดินมาบอกว่าถูกกาดตบ
และกาดยิงคนจนได้รับบาดเจ็บ
ตัวในแบงค์กับในบีพี่ชายก็เลยเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บ
แล้วก็เอามือถือมาถ่ายคลิป
ในบีพยายามจะไปเจรจาแต่ชายเสื้อเหลืองเมาด้วย
เมาด้วยถือปืนแกว่งไปแกว่งมาท้าทายคนไปมา
แล้วก็ยิงใส่ในบีจนล้ม
แบงค์ก็เลยเข้าไปกอดในบี
ชายเสื้อเหลืองกับพวกเข้ามาจะซ้ำก็เลยสู้กัน
ในแบงค์ถูกเหล็กตีเข้าข้างลำตัว
และที่ข้อมือก็ได้รับบาดเจ็บ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช่กาดหรือเปล่านะ
แต่เขาเอาปืนมาไล่ยิงคนแบบนี้มันเกินกว่าเหตุไปไหม
ถ่ายคลิปคนเสื้อเหลืองแต่คนเสื้อแดงวิ่งมายิงครับวิ่งมาจาก
เขาออกมาจากในงานแล้วก็ยิงพี่บี
ไอ้เสื้อเหลืองมันพูดว่ายังไงก่อนที่จะยิง ใครเก๋าเข้ามาที่นี่กูใหญ่พูดเราเนี่ยนะครับกูใหญ่ทำไมก็เหวี่ยงปืนตามที่คลิปเห็นนะเหวี่ยง
ไปเวียงมา เมาครับเมามากเลย ดูจากแล้วก็ พอพี่บียิงเม็ดมันหมดแล้วไงครับ เมาไหม อืม

แล้วทีนี้ไอ้คนเสื้อแดงวิ่งมาช่วยเขา

แต่คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้

แต่คนที่เขาซวยโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะ

มีการขายของมีคอนเสิร์ตมีอะไร

คืองานจัด ยี่สิบหก มีนาคมถึง สี่ เมษายนนี้
ก็จะมีเล่นดนตรีมีแสดงคอนเสิร์ต

ขายของได้สองคืนยังไม่ได้ค่าน้ำมันรถเลย

แล้วเหมือนกับว่าเขาสั่งยุติการจัดงานไปเลย

ดูสิพ่อค้าแม่ค้าคือซวยไปเลยนะคะ
ขายได้แบบยังไม่ทันได้เงินคุ้มค่าเดินทางเลยอะ

ก็คือผู้ชายเสื้อเหลืองในคลิปนะคะ

ข้อหาพยายามฆ่าและความผิดตามพรบออาวุธปืน
จากการสอบปากคำตำรวจบอกว่ามันเป็นเรื่องบาดหมางระหว่างวัยรุ่นสองกลุ่ม
ครับกาดเข้าไปห้ามวัยรุ่นเลยทะเลาะกับกาดแทนอืม
ในต่อผู้ชายเสื้อเหลืองในคลิป อ้างว่าเป็นคนดูแลพื้นที่ค่ะ

มีปืนด้วยอ้างว่าจะมาเจรจาแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเหมือนเมาด้วยไงฮะ
แล้วถือปืนแกว่งไปแกว่งมาท้าคนนั้นท้าคนนี้
คือกลุ่มวัยรุ่นเข้าใจว่าในต่อผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้อยู่ฝั่งเดียวกับกาด

ก็เลยปลาขวดปลาของไปที่ในต่อไปที่กลุ่มกาด ก็เลยมีการยิงกัน
หลังเกิดเหตุตอนแรกบอกในต่อหนีไปใช่ไหมคะในต่อผู้ชายเสื้อเหลืองอะ
สุดท้ายตำรวจบอกว่าเหมือนกับติดต่อไปที่ตำรวจจะแสดงความบริสุทธิ์ใจละ
ในต่อคนนี้เสื้อเหลืองที่มีปืนคนนี้อ้างว่าผมเป็นผู้ถูกกระทำนะ
ผมเป็นผู้ถูกกระทำ แต่พอมารู้ทีหลังว่ามีคนโดนยิงได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีคนเจ็บหนักด้วยก็หลบหนีไปก่อน
เหมือนกับหนีไปก่อนไปตั้งหลักตั้งตัวอะไรแบบนี้
แต่ต่อก็ต่อก็พกปืนมาเที่ยวงานหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิแต่เขาอ้างว่าเขาดูแลพื้นที่ตรงนี้ก็เลยพกปืน
ดูแลก็ต้องก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ให้ถูกต้องนะ
ค่ะ แล้วคุณเมาด้วยไง คนในเหตุการณ์บอกอะ
เลยซวยไปหมดเลย ที่สำคัญคือพ่อค้าแม่ค้านะ อืมค่ะ